คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเพิ่มเติมกันหน่อย
ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าพบรอยเท้าประหลาดสิบสองรอย

แล้วก็เป็นรอยเท้าเหมือนคล้ายเท้าคนแต่มันใหญ่มาก
คุณทัศนัยมันใหญ่จนน่าประหลาดว่ามันลอยเท้าอะไร

ใช่เขาก็พาเจ้าหน้าที่พาทีมข่าวลงไปดู
เขาก็ลองไปวัดไปดูกันเลยเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้

ใช่แต่มันก็คล้ายเท้าคนนะแต่มันยาวมันใหญ่อะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีแค่สิบสองรอย
มันมีเพิ่มอีกก็คือแถวกำแพงวัดทุ่งฮี
ทีนี้เนี่ยนอกจากประเด็นรอยเท้า
มีคนแชร์คลิปภาพในโลกโซเชียลค่ะ
เป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง
เขาอ้างว่าเป็นลักษณะของมีผีเปรต

แล้วก็บอกว่าจะมาเอาชีวิตของเจ้าอาวาสวัดทุ่งฮี
ถ้าชาวบ้านไม่เอาเนื้อไม่เอาเลือดสดๆไปเส้นสังเวยเนี่ยค่ะ อ๋อเขาบอกว่าฉันเป็นผีเปรตอย่างเงี้ยนะ เป็น

ผู้นำชุมชนชาวบ้านก็เลยทำตาม ร่างทรงก็หยิบเนื้อ หยิบเลือดสดๆมากิน กินต่อหน้าคนที่ไปดูอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ ล่าสุดท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งฮีพระ
ครูอุดมกิติวัฒน์ท่านก็เลยบอกว่า ท่านไม่เชื่อหรอก ที่จะมีผีเปรตมาเอาชีวิตเนี่ยอยากจะเตือนสติชาวบ้าน ให้ใช้ ครับ
ตรงนี้ท่านบอกว่าขอไม่วิจารณ์เพราะชาวบ้านเขาเชื่อว่ารอยเท้าที่เห็นภาพไปตอนแรกเป็นผีเปรตหรือเปล่า
เห็นไหมว่าทั้งความกว้างความยาวขนาดของการก้าวมันเกินกับมนุษย์ไง
ก็ไปสอดคล้องกับร่างทรงที่บอกว่าผีเปรต
มาเอาชีวิตท่านเจ้าอาวาสอย่างนี้ค่ะเหมือนเขาก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าแต่ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านไม่เชื่อแล้วก็ไม่อยากจะวิจารณ์นะคะทีนี้ คนจากหลายหมู่บ้านเลยก็เลยไปดูรอยเท้านี้อย่างต่อเนื่องนะคะไปดูกันใหญ่เลย
ร่างทรงก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อเพิ่มเติม
ก็เห็นเฉพาะในคลิปเมื่อสักครู่ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องสอบถามทางหลักวิทยาศาสตร์ดูหน่อยนะคะ
หลักความเชื่อก็เชื่อไปแล้วว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของเปรต

ตามหลักวิทยาศาสตร์อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เกี่ยวกับรอยเท้าประหลาดที่เจอเนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกว่าเป็นรอยเท้าของคนวิ่ง

ใช่ จบค่ะแค่นี้อาจารย์บอกเป็นรอยเท้าของคนวิ่ง

ใช่อาจารย์บอกไม่ต้องไปวิจารณ์อะไรมาก
เพราะว่าก็ดูจากนี้เป็นรอยเท้าของคนวิ่ง
แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล

เพราะเป็นดินโครนก้าวยาวหน่อยหรือเปล่า

มันจะมีมนุษย์คนไหนที่จะเท้ายาวขนาดนี้ใช่ไหม นั่นน่ะสิ